ว่าพระรูปหนึ่งทำไมถึงเอามีดไปฟันกระจกรถแบ็คโฮ
เสียบมีดปึ๊กคาไว้กับกระจกรถเลย
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ตกใจนะฮะว่าพระรูปนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแหละนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสิบโมงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ

คนก่อเหตุคือพระสงฆ์นะครับ
บนอาหวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ
นี่ฮะเขาต้องปิดล้อมจับกลุ่มชายคนนี้เลย

แล้วก็ต้องมาตรวจสอบว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่า
หลังจากใช้มีดยาวประมาณฟุตหนึ่งนะครับ
ฟันกระจกแล้วก็เสียบกระจกรถแบ็คโฮลไว้แบบนั้น
เจ้าของรถแบ็คโฮลติดตามผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับประสานให้ชาวบ้านและฝ่ายปกครองมาช่วยกันจับ
ใช้เวลา สามสิบ นาทีนะจับกลุ่มไว้ได้นะครับ
จากการตรวจค้นเพราะว่าในย่ามของพระ
มีอุปกรณ์ที่ใช้เป็นเครื่องดำรงชีพ

บัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อว่า
นายบุญยฤทธิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เจ้าหน้าที่สอบถามผู้ก่อเหตุนะฮะ

เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบประวัตินะครับ
พบว่าเป็นชายที่มีอาการทางจิต

พร้อมกับชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถแบ็คโฮลด้วย

แต่มีอาการทางจิตทีนี้ต้องเอาไปจับศึกก่อนนะครับ

ตอนเช้าขับรถมาตักดินใส่บรรทุกเนี่ยนะฮะ

หลังจากที่ส่งเสร็จก็กลับมาตักดินอีกรอบ
ระหว่างที่เลี้ยวรถเข้ามา

ปรากฏว่านี่มีพระสงฆ์รูปนี้เดินสวนออกมา
ตอนแรกนะเจ้าของรถก็สงสัยว่าพระสงฆ์มาทำอะไร
ต่อมามีชาวบ้านตะโกนบอกว่าพระสงฆ์คนดังกล่าว
ใช้มีดฟันกระจกรถแบ็คโฮของนายเปีย

ทีนี้ก็เลยต้องวิ่งออกมาตามเลย

ว่าทำไมถึงเอามีดมาปักเอามีดมาฟังกระจกรถแบ็คโฮลนะครับ